ไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่นะครับเขาไปบุกจับวัยรุ่นเนี่ยรวมตัวกันมั่วสุมเสพยาบ้าครับแล้วพอเจอเจ้าหน้าที่ครับแน่นอนครับเหมือนบ่อนแตกเลยแตกกระเจิงกระเจิงบางคนเนี่ยวิ่งไปนะวิ่งเร็วนะแล้ววิ่งไปไกลพอจนมุมปั๊บต้องขอยาดมนะฮะจากเจ้าหน้าที่เนี่ยดมก่อนนะครับแล้วค่อยจับนะครับเอาไปดูภาพ
กันครับ ผมเรียนข้างหลังผม

คุณผู้ชมฮะไม่ได้เป็นอะไรครับวิ่งหนีเจ้าหน้าที่

นาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ

อำเภอนาเชือกและชุดสืบสวน

เข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นที่
มั่วสุมเสพยาบริเวณซุ้มไก่
ไม่มีเลขที่ท้ายหมู่บ้าน

อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ

วัยรุ่นเนี่ยหนีกันกระเจิงทีเดียวครับ

จับตัวมาได้แค่สามคนตรวจปัสสาวะ

คนนี้เนี่ยหนีไปไกลได้ประมาณสักกิโลหนึ่งได้

ค้นที่บ้านเจอปืนสองกระบอกครับ

ไทยประดิษฐ์นะครับแล้วก็ปืนอารมณ์ยาว

คนนี้วิ่งเร็วแล้วหนีไกล
ไปกลางทุ่งนาระยะทางรวมแล้วเขาบอกว่า

เจ้าหน้าที่ตามจับกลับมาได้เป็นลมครับ

ที่มาจับเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ย

ให้พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้น

คนนี้ยอมให้จับกลุ่มโดยดีเจ้าหน้าที่
แจ้งข้อหาทั้งสามคนก็คือ

โดยผิดกฎหมายส่วนปียราช

โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่